อีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าฝันเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นจริง
เรื่องของเรื่องฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนอยากขึ้นจากน้ำ

สรุปมีมีเจ้าแม่ตะเคียนจริงอะครับ
ในภาพเราจะเห็นแค่ตอนถูไถ
ก็คือเป็นตอนสุดท้ายของงานแล้ว
แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังที่มาที่ไป
เธอเป็นพนักงานขุดเจาะทำสะพานข้ามแม่น้ำชี

เจ้าแม่อยากขึ้นจากลำน้ำชีมันหนาวเหลือเกิน

แล้วมันจมอยู่แถวตรงนั้นน่ะนั่นคือในฝันของเธอนะ
พอเธอตื่นมาแล้วก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครต่อใครได้ฟังกัน
แล้วที่ทำงานเธอน่ะทีมขุดเจาะดินเขาได้พูดกันมา
บอกว่าเจอซากต้นไม้ขนาดใหญ่จมอยู่ใต้ดินโครนตรงนั้น
ตรงจุดที่จะก่อสร้างสะพาน
แล้วถ้าไม่เอาขึ้นมันก่อสร้างสะพานไม่ได้
ไงผู้หญิงคนนั้นได้ยินแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันตรงกับในฝันของฉันเลยฮะ
ก็เลยไปเล่าให้คนงานในแคมป์คนงานก่อสร้างฟัง
โอ้โหทุกคนต่างติดอกติดใจเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
เราต้องทำการกู้ตะเคียน

ที่ธนาคาร อุ้ยคนละกู้กัน
แต่อย่างนี้ละกันครับทุกคนตัดสินใจจะนำแม่ตะเคียนขึ้นมา

ก็ต้องเช็คจุดที่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงความยาวเท่าไหร่
แบ็คโฮนี่เป็นเครื่องจักรสำคัญในการที่จะดึงเอาตะเคียนนั้นขึ้นมา
สาวเจ้าของคลิปยังบอกอีกนะว่า
ถ้าหากว่าเอาเจ้าแม่ขึ้นมาได้แล้ว
นี่เลยบอกเลยว่าจะได้โชคได้ลาบกันทุกคน

ทีมงานของเราเนี่ยนะฮะก็เลยลองดูสิ
ไปดูในติ๊กต๊อกของเธอซึ่งมันก็มีมากมายหลายภาพจริงนะในติ๊กต๊อกนะ
ในเรื่องการกู้เจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาแบบนี้
พอทำการจุดทูปขอเข้ามาแล้วก็ถูไถตรงนี้
แล้วที่สำคัญทำยังไงยังไง
จุดทูปเสียงทาย

จุดทูปเสียงทาย
แล้วไป ส่องหาเลขเด็ด

เอาเป็นว่าคนงานแถวนี้ร้องแต่เพลงนี้ไม่ยอมกู้ตะเกียงขึ้นมาแล้ว

เดี๋ยวก็จะนำการกู้ต้นตะเคียนนี้ขึ้นมานะครับ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ